เอามาถึงเหตุการณ์แห่งความระทึกที่เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่ของนครราชศรีมาเมื่อวานนี้นะครับ
ใครเห็นภาพแห่งเหตุการณ์ก็ต้องบอกว่าน่ากลัวจริง
แล้วก็โชคดีจริงของคนที่นั่งรถมา

ขับรถพาลูกสาวกับหลานสองคนไปโรงพยาบาล

เนี่ยครับนี่คือลูกสาวของคนขับ
คลานออกมาจากรถเนี่ยค่ะขาหักขาเจ็บใช่

เพราะว่าตอนที่ไปพบเนี่ยยังอยู่ใกล้รถอยู่เลย ใช่

วันนี้ผู้หญิงคนที่คลานออกมาเมื่อสักครู่นี้
เขาให้สัมภาษณ์เล่าเรื่องราวไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะให้ฟังว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
นี่เป็นวินาทีเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือตรงนี้ครับ
นี่คือจุดกลับรถเกือกม้าบริเวณถนนมิตรภาพ

เป็นร่องรอยไฟไหม้สีดำ
มีซากรถยนต์ที่ยังหลงเหลืออยู่เล็กน้อย

ตอนนี้ถูกลากไปเก็บไว้ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องใช้เป็นหลักฐานในการตรวจพิสูจน์หาสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้อะไรต่อนะครับ
เพื่อจะได้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นมายังไง
นี่ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราทำเป็นกราฟิกจำลองภาพเหตุการณ์ให้เห็นนะครับ
คันที่เพลิงไหม้วิ่งตรงเลนขาเข้ากรุงเทพ มุ่งหน้าจะไปตำบลหนองย่าขาวอำเภอศรีคิ้ว
ที่เขาวิ่งสวนเล่นมาแต่ว่าคันนั้นเขาไม่เป็นอะไรมากตรงบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งศูนย์ห้านะครับ
คนขับชื่อว่าในเบี้ยวปรางปรุอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับก็กระเด็นออกนอกรถไปร่างกระแทกพื้น
บาดเจ็บสาหัส คนที่นั่งมาด้วยก็มีลูกสาวชื่อว่านางสาวนิพาพรหงวนศรี
แล้วก็ลูกของนางสาวนิพาพรที่เป็นหลานของคนขับอีกสองคน
คนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบอีกคนนึงเป็นเด็กชายอายุสองขวบ
พอเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วเนี่ยนะ ผู้หญิงก็คือนางสาวนิพาพรขาหักอยู่แถวใกล้ๆรถ
เด็กสองคนยังติดอยู่ในรถส่วนคนขับกระเด็นออกนอกรถไปแล้ว
โชคดีที่มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยทั้งหมดดึงออกมาได้ทัน
ใช่พลเมืองดีก็ดึงตัวคุณนิพาพรลากออกมา แล้วก็เข้าไปช่วยเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ ครับ อืม
ถ้าดูในภาพเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่อุ้มเด็กอยู่นะคะ
คนที่สองคุณอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดีคนนี้เป็นคนเข้าไปช่วยดึงแม่เด็กลากออกมาจากรถนะคะ
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปไว้ด้วย
พลเมืองดีคนที่สามคือนางจิรัชยาขอบกิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลกฤษณาอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ
และคนที่สี่คือนายวิจิตสืบสายเป็นพนักงานโรงงานโคราชออโต้ผลิตสายไฟรถยนต์ที่สีคิ้ว นครราชสีมา
คุณจิรัชยากับคุณวิจิตเนี่ยเขาขับรถผ่านมาพอดีเขาผ่านมาพอดีแล้วเห็นแล้วก็เลยไปช่วย
พลเมืองดีที่ไปช่วยบอกว่าถ้าช่วยช้ากว่านี้สักนาทีเดียวนะคุณเขียนมาสอน
เผลอรถเนี่ยระเบิดลุก ไหม้พลึบทั้งคันเนี่ยคราวนี้ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปคุยกับพี่พลเมืองดีทั้งสี่คนนะคะ

คนแรกที่เราได้คุยก็คือคุณอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดีนะคะ
เขาเป็นคนที่ลากลากคุณแม่แม่เด็กออกมาจากรถนะคะ

คุณพี่อุดมเดชบอกแบบนี้ค่ะวันที่เกิดเหตุ
ขับรถออกจากบ้านไปทำธุระที่ปากช่อง

ก็เลยจอดรถข้างทางวิ่งเข้าไปช่วยเลย
คือตามสัญชาติยานไม่คิดอะไรเลยนะคือเข้าไปช่วยอย่างเดียวเลยอะค่ะ
มีคนเข้าไปช่วยเหลือเด็กเล็กแล้วตอนนั้นน่ะนะคะ
แล้วก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือคนขับรถแล้วนะคะ
แต่เห็นว่ามีคนเจ็บที่เป็นผู้หญิงนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ข้างรถ
ด้วยความเจ็บปวด แล้วก็เห็นว่าไฟกำลังไหม้เลยค่ะ
ถ้าปล่อยไว้ผู้หญิงคนนี้อันตรายแน่เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไป
ลากผู้หญิงออกมาให้ห่างจากรถประมาณสักสิบเมตร
เพราะเห็นว่าบาดเจ็บคือขาเจ็บแล้วก็ซี่โครงน่าจะหัก
ลากออกมาได้แป๊บเดียวอะไฟไหม้ทั้งคันเลย โอ้โห
เนี่ยไฟพลึบทั้งคันเลยไม่กี่นาทีอะค่ะ
คุณอุดมเดชบอกว่าวินาทีนั้นไม่คิดอะไรทั้งนั้น
แค่อยากช่วยอยากช่วยคนบาดเจ็บให้ปลอดภัยค่ะ
เห็นมีคนเข้าไปดูสองคนผมตะโกนบอกให้ลากผู้หญิงมานะครับผมก็เลย
หน่อยผมก็ไปวางโทรศัพท์แล้วผมก็วิ่งไปดึง มีพี่ตำรวจคนหนึ่งช่วยกันดึงทั้งหมดสี่คนนะครับลากผู้หญิงเข้ามาจากข้างรถครับเพราะไฟมันลุกเยอะแล้วครับเขากองอยู่ตรงตรงตรงรถแหละครับเขาไปไหนไม่ได้แล้วครับเพราะเขากวักมือเรียกนะครับเขา กวักมือเรียกเรา ให้คนช่วยครับ ครับก็คานต่อไปไม่ได้แล้วครับเพราะ

เจ็บสาหัสเยอะครับเลือดกระทุ่มตัวเลย

ดึงดึงเสร็จปุ๊บก็ไฟไหม้ข้างหน้าเลยครับ

ถ้าไม่ได้พี่คนนี้ก็เด็กก็คงจะต้องเสียชีวิตครับไหม้เผาทั้งเป็นครับ
เพราะมันไฟมันลุกเร็วมากครับตอนนั้น

หรืออาจจะเสียชีวิตไงผมก็เลยต้องตัดสินใจเพื่อไปลากผู้หญิงออกมาครับ

เพราะตัวแกใหญ่มากครับตัวแกอ้วนแล้วก็พยายามลาก
แต่เราไม่กล้ายกเรากลัวแกจะหนัก

ด้วยความเห็นว่าเขาก็สาหัสด้วย
แล้วก็ชั่วโมงนั้นเราก็ต้องรีบตัดสินใจครับ

แต่เราก็เห็นตรงนั้นเราก็ต้องช่วยเขานะครับ
ก็อยากให้คนสังคมเห็นว่าการช่วยเหลือคนมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร

ช่วยกันนะครับให้ทุกคนถ้ามีอุบัติเหตุอะไรเราช่วยได้ก็ต้องช่วยกันนะครับ

แล้วก็ปล่อยทางมูลนิธิเขานะครับครับครับ
ก็อยากให้ทุกคนก็ถ้าเจอเหตุการณ์นี้ก็จะช่วยกันนะครับ

บางคนก็บางทีเราอย่าไปยกเขา
พยายามอ่าครับก็ต้องดูด้วยว่าเขาเจ็บหนักขนาดไหนหรือว่าเป็นยังไงสาหัสไหมอะไรเงี้ยครับ เราตามไปคุยต่อกับพลเมืองดีอีกหนึ่งคนค่ะเป็นผู้หญิงนะคะคุณจิรัชยาขอบกิ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะคุณจิรัชยาเนี่ยเป็นคนช่วยอุ้มเด็กผู้หญิงออก ครับ
มาจากรถนะคะ คือรถกำลังไฟไหม้เลยเขาก็เล่าวินาทีชีวิตว่าตอนนั้นเนี่ยเขาขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโคราชไปเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาลระหว่างทางก็เห็นรถที่ขนานมาเห็นรถคันที่เกิดอุบั อ่า
ติเหตุเธอก็เลยจอดรถลงไปดู

แล้วผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างรถก็คือแม่ของเด็กเขาตะโกนไงคะ ครับ
ช่วยหน่อยมีเด็กอยู่อีกสองคนหลังรถ

คุณจิรัชยาก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยอุ้มเด็กออกมาหนึ่งคน

แล้วก็มีพลเมืองดีอีกหนึ่งคนมาช่วยอุ้มเด็กอีกคนนึงออกจากรถมา

คุณจิรัชยาบอกว่านาทีนั้นไม่คิดอะไรอย่างอื่นเลย

อยากจะให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ปลอดภัย
สงสารมากเพราะว่าตัวเธอเองก็มีหลานตัวเล็กเช่นกันนะคะ
ก็เลยเตือนคนใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังด้วยเนี่ยค่ะ
เพราะว่าคนที่โดยสารมากับเราก็คือคนที่เรารักนะ
ก็ไม่อยากจะให้ใครได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ พี่ขับรถมาเหมือนเหมือน จะระยะเดียวกันกับรถที่ชนพอพอเสียงรถชน แล้วพี่ก็มองไปเห็นเห็นน้องเด็กที่พี่อุ้มอะ เขาก็เด็นออกมา
ชายคนนึงเขาไปพร้อมกัน ไปพร้อมกับพี่ก็บอกว่า เอ่อไปอุ้มเด็กมาก่อนไปอุ้มเด็กมาก่อนก็คือ น้องเขาก็กับพี่สองคนไปช่วยกันอุ้มเด็กขึ้นมาแล้วพี่ก็อุ้ม

ชนกันปุ๊บไฟก็ไหม้เลยก็คือเห็นเด็กค่ะสงสารเพราะว่าใจพี่

จะไปเยี่ยมหลานที่โรงพยาบาล
ก็คือหลานพี่ป่วยอยู่ที่เซ็นเมรี่

ก็เลยไปเจอนี่ก็เลยจอดรถแล้วก็วิ่งลงไปเลย
ไม่ได้คือนาทีนั้นไม่ได้คิดอะไร
ก็คือเห็นเด็กแล้วก็เห็นเขากระเด็นออกมาแล้ว

ปลอดภัยปลอดภัยดีค่ะก็
มีเลือดมีเลือดเลือดอะเยอะเลย
พอดีพี่ก็เสื้อพี่ที่จะไปเยี่ยมหลานแบบติดเลือด
น้องคนนั้นพี่ก็เลยไม่ได้ไปโทรไปบอกลูกสาวว่า

ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรไม่คิดว่า
ไม่คิดว่ามีคนถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้
ก็คือพอช่วยเสร็จก็โทรไปบอกลูกสาวว่า

ก็คงไม่ได้ไปเยี่ยมหลานแต่พรุ่งนี้แม่จะไป
พอดีต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนผ้าอะไรประมาณเนี้ยก็ดีใจค่ะดีใจ

ใช่นอกจากจะช่วยน้องเขาก็คือเห็นเห็นเขากระเด็นลงมาแล้วเขานอนนิ่งที่แรกพี่คิดว่าเขาเขา
คือจะไม่รอดด้วยซ้ำเห็นเขานอนนิ่งไปพักหนึ่ง
ก็คือฝากเนอะผู้ปกครองเนอะ
ที่ อาจจะมี
กินดื่มเหล้าดื่มอะไรเขาก็คืออยากให้
วังสักนิดนึงเวลาแบบกินแล้วไม่ไม่อยากให้ขับ
เพราะว่าเหมือนว่าคุณตาเขาจะจะดื่มมาด้วยประมาณนี้
ส่วนพลเมืองดีคนที่สามที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะคะ
คือคุณประสิทธิ์สาราบันอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เป็นคนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คุณพี่ประสิทธิ์เป็นพนักงานขับรถส่งสินค้า
ของบริษัทซันกิคอลิตี้โปรดักต์จำกัดนะคะ

พี่ประสิทธิ์บอกว่าวันเกิดเหตุเขาก็ขับรถบรรทุกหกล้อ

ได้ยินเสียงชนแบบโอ้โหดังลั่นเลย
โงกหน้าไปดูเห็นคนนอนกลางถนน
เขาก็เลยเปิดประตูออกไป เห็นมีคน ช่วยผู้หญิงออกมาแล้ว ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวคุณ

ช่วงนั้นเนี่ยเขาจะเดินกลับอยู่แล้วแต่ได้ยินเสียงแม่เด็กตะโกนนะคะ

ก็เป็นเสื้อของบริษัทเขาอะ
เขาก็ไปช่วยก็เลยนำเด็กออกมาได้นะคะ
ก็คือมีคุณพี่จิรัชยากับคุณพี่ประสิทธิ์เนี่ย
ช่วยเด็กออกมาคนละคนอุ้มกันมาคนละคน
จะเป็นไงช่างแต่ผมต้องคิดว่าเอาเด็กออกให้ได้ ผมเลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปเปิดประตูตรงประตูมันร้อนมาก ถ้าผม

ก็เด็กออกมา ซึ่งสงสารเด็กคนนั้นมากครับเสื้อผ้าไม่มีใส่ ตอนที่พี่ไปเจอเนี่ยค่ะสภาพที่รถไฟไหม้นี่

ยันห้องห้องท้ายเบาะแล้วครับ

ที่บริษัทของคุณประสิทธิ์

ทำงานที่บริษัทแห่งนี้มาสองปีกว่าแล้ว
หลังเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้บริษัทก็ทราบเรื่องแล้วนะครับ

พอกลับมาก็มีการเล่าให้ฟังกันนะครับ
ทางบริษัทก็รู้สึกภูมิใจมาก
เดี๋ยวจะประกาศเกียรติคุณเป็นการชมเชย
มอบรางวัลเกี่ยวกับความดีที่ทำให้กับคุณประสิทธิ์ด้วย

อีกคนนึงนะครับก็คือคุณวิจิตสืบสาย

ผลิตสายไฟรถยนต์ที่สี่คิวโคราช

ไม่ได้หวังเลยว่าจะมีผลตอบแทนอะไรออกมานะ

จริงก็คือแบบเห็นเหตุการณ์ก็ช่วยโดยแบบ

ส่วนเรื่องของคดีความนะครับ
พันธุ์ตำรวจรีชำนาญก่อเกิดสารวัตรสอบสวน

จากการสอบสวนทราบว่ารถยนต์คันที่เกิดอุบัติเหตุ
กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ตำบลหนองย่าขาว
มากันทั้งหมดสี่คนมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักข้ามเกาะกลางไปยังอีกฝั่ง

แล้วก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ

ยังไม่มีการยืนยันว่าก่อนที่รถจะเสียหลัก
ได้มีการเบียดหรือว่าแซงรถคันอื่นมาหรือไม่นะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้ง
ต้องรอการสอบสวนผู้บาดเจ็บด้วย

ต้องรอให้สามารถให้ปากคำได้ด้วยสำหรับคนขับนะครับ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุแล้วไฟลุกทั้งคันเนี่ย

ผู้ที่เป็นลูกสาวของคนขับรถ

ชื่อว่านางสาวนิพาพรงวนศรีอายุยี่สิบเก้าปี

แล้วก็ซี่โครงซี่โครงด้วยนะครับที่บาดเจ็บก็ถือว่าก็สาหัสแหละ

ก็พ่อเนี่ยคนขับพาเขากับลูกสาวสองคน

ไปโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
หลังจากเสร็จเรื่องการตรวจสุขภาพอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกลับ
แต่ว่าก่อนที่จะขับรถกลับนะคุณเดี๋ยวมาสอน
คุณนิพาพรบอกว่าเห็นพ่อว่าอุ๊ยทำไมเมา

ก็บอกพ่อว่าอย่าขับเลยเอาอย่างนี้ไหมไปหาญาติที่อยู่ในแถวตัวเมือง

พ่อบอกว่าขับได้เดี๋ยวขับช้า
พอขึ้นรถขับออกจากตัวเมืองโคราชได้สักพัก
พ่อขับเร็วเลยทีนี้เร่งเครื่องอย่างเร็วเลย

ก็พยายามบอกพ่อให้ขับช้าเถียงกับพ่อมาตลอด
บอกให้หยุดรถกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
พ่อก็ตะคอกใส่จนต้องเงียบไป

ตอนนั้นพ่อเหยียบคันเร่งจะแซงรถเก๋งคันหน้า
แล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ท่านได้ทราบเกิดขึ้น
เข้าโรงพยาบาลมหาราชน่ะเรียกแล้วรอบหนึ่ง เขาบอกว่าพ่อนำเมา ที่นี่นะ อืม
กินเหล้ามาไหม แล้วที่นี่อะไอเขาไม่ให้มาตอน
ไปเปลี่ยนแทน แล้วทีนี้พ่ออะหลานพ่อบอกว่ามาช้าๆ

เหมือนพ่อจะแซงขึ้นแล้วพ่อแซงไม่
มันไม่รั่วแล้วก็ขึ้นเกาะกลาง
พอขึ้นเกาะกลางปุ๊บที่นี่รถก็หมุน พอหมุนหนูก็กระเด็น แล้วก็ตัวน้อยคนผู้ชายก็กระเด็นแต่ลูกหนูติดในรถ แล้วก็มีคนอะมาวิ่งมาหนูก็เลยบอกว่าช่วยลูกหนูก่อนเพราะลูกหนูอยู่ในรถ ตอนนั้นไฟมันจะไหม้แล้ว เขาก็เลยวิ่งเอาเด็กแล้วเขาก็ลาก เนี่ยค่ะ ทีนี้ครับ
พลเมืองดีทั้งสี่คนนะคะจะได้เข้า
พบท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมน
ตรีพันเอกอธิษฎชัยนุวัฒน์นะคะเป็นคนบอก

ของท่านนายกนะมอบหมายพลโทสัน
เสริญแก้วกำเนิดโคศกอะค่ะไปดูรายละเอียด
เรื่องนี้เลยไปดูคลิปวิดีโอเลย
แล้วก็ไปเชิญพลเมืองดีทั้งสี่คนมาพบนายกรัฐมนตรี นี่แต่ยังไม่รู้วันเวลาที่แน่ชัดนะคะคุณผู้ชม ครับ
คาดว่านะน่าจะเป็นช่วงก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี

เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ

ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้ที่ประสบเหตุนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครราชศรีมาทั้งสี่คนนะครับ
เบี้ยวคนขับรถที่กระเด็นออกมาจากตัวรถ

นางสาวนิพาพรขาหัก

แพทย์ต้องเตรียมทำการผ่าตัดให้นะครับ
ส่วนเด็กทั้งสองคนบาดเจ็บเล็กน้อยอาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาต่าง
ตำรวจสพศรีคิ้วจะรอให้ในเบี้ยวคนขับ